เรื่องเกี่ยวกับปืนการเข้าถึงอาวุธปืน
เป็นสิ่งที่ทั้งหน่วยงานของรัฐเองก็ต้องมาคุยต้องมาหารือกันนะ
ว่าการเข้าถึงปืนในทุกวันนี้มันง่ายเกินไปใช่ไหม
แล้วเมื่อวานนี้นะเจ้าหน้าที่เขาไปจับทั้งในพื้นที่ของกรุงเทพด้วย
ที่ยะลาด้วยคนที่ขายปืนให้กับเยาวชนที่ก่อเหตุวัยสิบสี่ปีนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมพาดูในกรุงเทพก่อน
รายที่จับได้ไล่ไปรายแรกก่อนโอยี่เรือค่ะ
อันนี้น่าเป็นหมายค้นศาลอาญาธนบุรีนะ

โครงปืนเลยนะฟิก แท้ป่ะเนี่ย โครงปืน โครงปืนแท้ป่ะ
ซิกแท้ปะเนี่ยอ๋อไม่แท้ไม่แท้
ตรง แท้เปล่าอ๋อแท้

นี่ค่ะตอนที่ไปบุกจับกลุ่มโอยี่เรือ
จริงโอยี่เรือเขาเป็นชาวภูเก็ตนะ
แต่เขามาอยู่ที่บ้านในซอยประชาอุทิศ หกสิบห้า แถวทุ่งครุอะค่ะ
นายวีรยุทธ์ณฑีทรอายุสี่สิบเอ็ดปีคนนี้

ชิ้นส่วนปืนกว่าห้าสิบกระบอก

กระสุนปืนขนาดจุดสองสอง สามสิบกว่านัด
ถังทดสอบอาวุธปืนหนึ่งถัง

เจอไอซ์หกกรัมเจออุปกรณ์การเสพด้วย
อัน นี้ตอน เช้าที่บุกไปจับกลุ่มโอยี่เรือ เนี่ยนะคะ ลง มาอยู่เลย ไม่ไม่เดี๋ยว คุย กัน
เขาก็บอกกับตำรวจว่าผมเรียนอาชีวะมา
พอจบจากที่ภูเก็ตแล้วปั๊บผมก็มาทำงานเป็นช่างซ่อมรถ

เพื่อนก็มาแนะนำเฮ้ยโอลองดัดแปลงดิ
ดัดแปลงแบล็งกันมันใส่กระสุนจริงได้นะเว้ย
พอบอกโอแบบนี้โอก็ไปหาข้อมูลจากโซเชียลเลยค่ะ
เสิร์ชหาเลยแล้วกลายมาเป็นอาชีพหลักสร้างรายได้
หาตังค์มาใช้จ่ายมาซื้อยาบ้า
โอ้โห ไปยุ่งเกี่ยวกับอบายมุกทั้งหมดเลยนะ
ทีนี้ทางผู้ช่วยผอบตรนะคะ

ท่านบอกว่าการจับกลุ่มแบล็งกันครั้งนี้เนี่ย
ก็ดำเนินคดีข้อหาเรื่องเกี่ยวกับการครอบครองปืนเถื่อน
ไม่ได้ดำเนินคดีในข้อหาสิ่งเทียมอาวุธปืนนะ
เพื่อเป็นการดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดค่ะ
เปรียบเทียบกับหัวกระสุนในที่ที่เกิดเหตุ

จะได้ยืนยันว่าสรุปแล้วหัวกระสุนเนี่ย
ส่วนการตรวจสอบเส้นทางการซื้อขายว่าเชื่อมไปถึงใครเนี่ย
ก็เดี๋ยวเขาต้องไปตรวจสอบต่อว่าจะเชื่อมไปถึงใคร

มันน่าจะเป็นเครือข่ายทั่วประเทศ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

กับผู้ค้าก็คือสองพ่อลูกสุวรรณหงษ์และอัครวิทย์เจ้าหน้าที่จึงรวบรวมหลักฐานและยื่นศาล
ขอออกหมายจับเพื่อมาควบคุมตัวได้ที่ยะลาครับหลังจับกุมตัวก็พาไปสอบสวนที่
สนยานาวาก็กลับมาที่กรุงเทพเบื้องต้นถูกถูกแจ้งข้อหาความผิดตาม
พรบออาวุธปืนประกอบด้วยร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ร่วมกันจำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนสำหรับการค้าโดยไม่ได้รับอนุญาต
โดยการดำเนินคดีนะคุณผู้ชม ตำรวจเนี่ยบังคับใช้กฎหมายในความผิด
ปืนจริงกับแบล็งกันโดยทันทีครับก็สอดคล้องกับคำสั่งท่านนายกเมื่อวันก่อนนะครับ
มาดูแนวทางการสืบสวนของตำรวจเพราะว่ามันน่าตกใจทั้งฝ่ายผู้ซื้อ และฝ่ายผู้ขาย นะครับค่ะอะ ใช่ใช่ เออ
ไม่ว่าจะเป็นความพยายามในการจะซื้อแล้วก็ความง่ายของการขายคุณผู้ชม
นี่แหละครับคือตำรวจพบว่าตำรวจพบว่าเด็กอายุสิบสี่ซื้อแบล็งกันผ่านช่องทางออนไลน์ หมื่นหกพัน
เบื้องต้นสองคนนี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่ว่าตำรวจมีหลักฐานการแชทสั่งซื้อแบล็งกันแล้วก็กระสุนปืนระหว่างเด็กอายุสิบสี่ปีกับพ่อลูกนะครับ
แชทเนี่ยพ่อลูกนะครับส่งรูปปืนมาให้เด็กเลือกสองกระบอกนะครับ
จากนั้นเด็กก็สั่งซื้อหนึ่งกระบอกราคา หนึ่งหมื่นหกพัน แล้วนัดรับสินค้ากันวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนครับ
ระบุว่า หลังจากเด็กอายุ สิบสี่

เด็กคนนี้ก็ส่งรูปนะครับเป็นรูปปืนและกระสุนที่ได้รับไปให้ผู้ขาย
แล้วผู้ขายตอบกลับมาว่ายังไงรู้ไหม
ว่ายังไงฮะ ขอให้สนุกกับของเล่นนะครับ
ตกใจไหมผมตกใจ
มันเป็นความพยายามของคนซื้อและเป็นความง่ายของคนขาย
การซื้อปืนจากผู้ขายที่จังหวัดยาลาเป็นการสั่งซื้อครั้งที่สองของเด็กคนนี้
คือก่อนหน้านี้คุณผู้ชมเด็กคนนี้นะครับสั่งซื้ออาวุธปืนนะครับ
เป็นกระสุนปืนก่อน เป็นกระสุนปืนจากนายปิยบุตร
นายปิยบุตรเป็นใครอะเขาอยู่ในกลุ่มซื้อขายปืนเถื่อนในกรุงเทพมหานครนี่แหละ
โดยติดต่อผ่านนายปิยบุตรซึ่งเป็นตัวกลางในกลุ่มไอ้ซื้อขายปืนอยู่แถวดอนเมืองกรุงเทพเนี่ยนะ
เด็กคนนี้ติดต่อซื้อกระสุนปืนขนาด เก้า มิลลิเมตรจากปิยบุตร ยี่สิบเอ็ด กันยายน
ต่อมา ยี่สิบห้า กันยายนก็สั่งซื้อแมกกาซีน
ต่อมาหนึ่งตุลาคมติดต่อซื้อปืนนะครับกระสุนปืนหนึ่งกล่องนะครับมีห้าสิบนัด
ตุลาคมวันเกิดเหตุเด็กอายุสิบสี่ปีถ่ายรูปแมกกาซีนที่บรรจุกระสุนปืนแล้ว
ส่งไปให้ปียบุตรดูโดยส่งไปให้ตอนบ่ายสองสี่สิบเก้านาทีนั่นคืออะไรครับ
นั่นคืออะไรนั่นคือก่อนก่อเหตุนะครับ
ตามรายงานระบุว่าเด็กอายุสิบสี่ปีโอนเงินสั่งซื้อกระสุนปืนก่อนพันบาท
ต่อมาไปหากู้ยืมเงินฮะไปหากู้ยืมเงินมาแล้วสั่งซื้อแบล็งกันในราคาหมื่นหก
แต่ข้อมูลนี้ยังไม่ยืนยันนะครับคุณผู้ชมเป็นรายงานข่าวนะครับ
เป็นข้อมูลเชิงลึกที่ออกมาจากดาวแปดแฉกนะครับ
คือที่ไม่ยืนยันเนี่ย คือต้องรอจนกว่าจะมีการสอบปากคำเด็กอายุสิบสี่นะครับ
คุณผู้ชมเอาสงสัยว่าเอาตั้งแต่วันก่อนแล้วสามตุลาคมวันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้หกแล้วยังไม่ได้สอบปากคำเลยยังสอบไม่ได้คุณผู้ชมฮะ
เพราะว่าเด็กนั้นสภาพจิตใจยังไม่พร้อม
ขณะนี้เด็กอายุสิบสี่ปีถูกคุมตัวอยู่ที่สถานพินิษฐ์และคุ้มครองเด็กและเยาวชนนะครับ
คืนแรกเนี่ยก็เจ้าหน้าที่สังเกตว่ายังไม่ได้มีอาการซึมเศร้านะครับ
แต่เขาไม่ค่อยพูดไม่ค่อยรับประทานอาหาร
เจ้าหน้าที่ประเมินว่าอาจจะเป็นเพราะการที่เพิ่งเข้ามาในสถานพินิษฐ์ยังไม่คุ้นชินนะครับ
แต่ตัวเด็กเนี่ยก็ไม่ได้ขอเรียกร้องว่าคิดถึงบ้านหรืออยากจะกลับบ้านนะครับ
นี่คือความคืบหน้าครับคุณผู้ชมครับ
แต่เป็นเพื่อนในชีวิตจริงหรือในโซเชียล
ต้องลองฟัง เพราะเขาเล่าให้ฟังว่ายังไงรู้ไหม คือในออนไลน์ที่เขาคุยกัน คุยกันตั้งแต่ก่อนจะมาเกิดเหตุแล้วคือคือคุยกันตั้งแต่เดือนสิงหาคมอะค่ะคุยกัน หลายครั้งด้วยครับ
ซึ่งชื่อในออนไลน์เนี่ย ผู้ก่อเหตุเขาใช้เหมือนกับเป็นชื่อแฝงเหรอ เหมือนเป็นชื่อ account อะ
ระบายให้ฟัง ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วถ้าคลิปตอนที่ได้เห็นตอนตำรวจเข้าไปเจรจากับ เด็กวัยสิบสี่และ เด็กวัยสิบสี่พูดประมาณว่าเนี่ย พี่เห็นไหม เขายังอยู่ตรงนั้นเลย แต่คนที่มาเปิดเผยเขาบอกเขาไม่เชื่อ เขา ไม่เชื่อว่านั่นเป็นเรื่องจริง แล้วอืม ใช่อืม ฮะ อืม เงาดำๆ อะ อืม อืม ใช่ อืม

ผู้ใช้บริการทั้งที่เป็นสมาชิกและไม่ได้เป็นสมาชิก
เดินทางเข้าไปเช่าอาวุธปืนและซื้อกระสุน

โดยครูฝึกหรือนายสนามก็จะคอยสังเกตการ
คอยดูแลความปลอดภัยให้อย่างดีทุกจุดเลย
ที่สำคัญคงไม่มีใครทราบว่านักเรียนหรือลูกค้าที่แวะเวียนมายิงปืนเนี่ย
จะกลายมาเป็นผู้ต้องหาในอนาคตครับ
แต่ท่อนนี้ก็แปลกนะคุณผู้ชมฮะ

ถ้ามีเจ้าหน้าที่คอยสังเกตสังกาอยู่ในสนามยิงปืน
แล้วได้ตรวจบัตรประชาชนไหม

อันนี้น่าตั้งคำถามนะคุณผู้ชม
ประกาศระเบียบขั้นตอนการเข้าใช้บริการผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก ว่านับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
จะมีการตรวจทะเบียนอาวุธปืนและใบอนุญาต ให้มีและใช้อาวุธปืนหรือว่าใบป สี่คุณผู้ชม
จะตรวจทุกกระบอกเลยรวมไปถึงผู้ที่เข้าใช้บริการก็ต้องแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าบัตรข้าราชการ
ต้องแสดงบัตรสมาชิกสนามยิงปืนทอและต้องแสดงสำเนาใบอนุญาตให้มีและใช้อาวุธปืนป สี่ทุกกระบอกที่นำมาใช้บริการ
ครับ กองทัพบกยังยังออกรายงานข่าวมาอีกว่าผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการรักษาดินแดนเนี่ยสั่งการให้เจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบสนามยิงปืนของหน่วยรอดอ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
ทราบข้อเท็จจริงหมดแล้วครับ